ไปติดตามศึกฟุตซอลไทยลีกกันก่อนนะครับกับผลการแข่งขันแบงคอก บี ที เอส ครับ
เสมอกับห้องเย็นท่าข้ามไปแบบสุดมันในช่วงท้ายในเลยทีเดียวนะครับ
ยิงถึงช่วงท้ายครับกับเกมในวันนี้ครับ
เจ้าบ้านครับทีมอันดับที่ ห้า รับการมาเยือนของอัศวินเมืองหลวงแบงคอก บี ที เอส อันดับที่ สี่ ของตารางนะครับ
เริ่มเกมมาเจ้าบ้านห้องเย็นท่าข้ามมีโอกาสเยอะจริงๆครับ
ยิงเยอะแต่ก็ไม่เป็นประตูสักทีนะครับจนมาถึงนาทีที่ สิบห้า ครับ
จังหวะนี้ครับแล้วก็เป็นทางด้านคทาวุฒิผู้พันครับยิงซ้ำดาบสองลูกนี้เข้าไป
ช่วยให้เจ้าถิ่นครับนำก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วก็จบครึ่งแรกห้องเย็นท่าข้ามนำอยู่ครับ
จากนั้นในครึ่งหลังหรือว่าพีเรียสหลังนะครับแบงคอกบีทีเอสแก้เกมมาดีครับ
ตามตีเสมอเป็น หนึ่งต่อ หนึ่ง จากวรุษหวังสมาแอลนะครับนาทีที่ ยี่สิบห้า
แต่ว่าเจ้าบ้านเนี่ยก็มาพลิกเกมขึ้นนำอีกครั้งนาทีที่ สามสิบสอง ครับจากอำพลศรีระแก้วนะครับ
เกมนี้เนี่ยทำท่าว่าจะจบลงด้วยชัยชนะของเจ้าบ้านห้องเย็นท่าข้ามนะครับแต่ว่าปัญญาอารันภูวนาถนะครับ
ยิงไกลจังหวะนี้ครับตีเสมอให้กับทีมเยือนได้ในนาทีสุดท้ายครับ
จบเกมเสมอกันไปแบบสุดมันครับสองประตูต่อสอง
อึ้งเลยครับสำหรับแฟนบอลที่ดูอยู่ในเกมนี้นะครับยิงนาทีท้าย
ผลคู่อื่นนะครับสมุทรสาครครับชนะราชนาวีสี่ประตูต่อสอง
สุราธานีครับถล่มศรีปฐุมฟุตซอลคลับไป สิบเอ็ด ประตูต่อ สี่ นะครับ
สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยสุโขทัยยังอยู่เหนือโซนอันตรายนะครับ
นำชัยนาศอันดับที่สิบสี่อยู่หนึ่งแต้มก็ถือว่าสถานการณ์นั้นตุ้มๆต่อมๆครับ
เพราะว่ายังเหลือการแข่งขันอีกสองนัดแต่ว่าสถานการณ์นั้นค่อนข้างร่อแร่เต็มทีครับ